คุณผู้ชมฮะไปดูเก้าอี้นวดบนรถเมย์

ฟินนะนั่งไปสั่นไปสบายเลย
แต่บางคนบอกเอ๊ะหรือว่าเป็นเก้าอี้ผีสิง
แล้วตกลงแล้วเก้าอี้ตัวนี้มันดีหรือไม่ดี
นี่คุณว่าดีหรือไม่ดีล่ะเก้าอี้เป็นแบบนี้ คือคนที่เอา ไม่น่าจะดีอะ
มาแชร์ในโลกโซเชียลเขาก็ประชดนะโอ้โหนี่ถ้าไปนั่งตรงนี้ถือว่าเป็นเก้าอี้นวดชั้นดีเลยนะฮะใครไปนั่ง
สั้นทำให้รู้สึกสบายหลังสบายตัว
เพราะมันนวดให้เราแบบอัตโนมัติเลยนะครับ
แต่จริงแล้วนะฮะ
มันน่าจะพังหรือใกล้พังคุณ น็อต ค่ะ
น็อตอะไรมันอาจจะไม่แน่นหรือเปล่านะฮะ
ชาวเน็ตส่วนใหญ่เขาไม่ตลกด้วยนะฮะ

แต่มาตรฐานของรถเมไทย
ก็เป็นการสะท้อนให้เห็นแบบนี้นะฮะ

การแก้ไขการซ่อมบำรุง

หากผู้โดยสารสูงอายุไปนั่ง
แหมมันดีดผู้โดยสารตกเก้าอี้ก็เป็นได้นะฮะ
ต้องเล่าแบบนี้ป่ะก็เป็นได้
แหละฮะไหนก็พูดถึงเรื่องรถเมย์กันแล้วนะฮะ
เขาบอกว่ารู้หรือไม่ว่ารถเมครีมแดง

เฉลยเอาไว้ว่ารุ่นแรกเนี่ยนะครับ

ส่วนรุ่นสองที่มีประตูคู่

โดยรถรุ่นแรกปลดระวัง

และรุ่นถัดมาเป็นรถเมครีมแดง

ให้บริการวิ่งรับส่งผู้โดยสาร
อยู่จนถึงปัจจุบันนี้นะครับ

ไม่ได้ระบุนะว่าเป็นสายอะไร
อย่างไรนะฮะแต่ฝากไว้ด้วย

อีกนิดหนึ่งเมื่อกี้มันมีรอยแบบ
พ่นสีขีดเขียนด้วยนะ